ครับ ครับก็

ที่จริงจะมีแค่ผู้ใหญ่ในวงการบางคนที่ทราบ
นะครับ แล้วก็ เอ่อพอดีคุณแม่เนี่ยเป็นพี่สาวน้าอ้อยนะฮะแล้วก็ตัว
ตัวป้าจันเองก็ ก็ โตมาก็ รุ่นรุ่นเดียวกับ น้องเพลง

แต่ก่อนก็ไปวิ่งเล่นที่บ้านบ่อยเจอกันทุกอาทิตย์
พอโตแล้วก็ช่วงหลังๆประมาณห้าหกปีหลังเนี่ย
ก็ต่างคนพอเราโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ทำงาน
แต่ว่าเราก็จะเจอน้องเพลงบ้างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็ตอนเด็กๆก็น้าก็เลี้ยงมา
ที่เขาผูกพันกันมา
ใช่ฮะก็แต่ก่อนก็มีช่วงเวลาที่แบบว่าคุณแม่
บางทีไปรับน้าที่กอง
ตอนนั้นเรายังตัวเล็กๆอยู่เลยแล้วก็ไปวิ่งเล่นตามกองอะไรเงี้ย
คือว่าช่วงช่วงที่ป่วยนี้ก็คือปั้นก็คือรับรู้มาตลอด เอ่อ
มันมีช่วงแกปที่ที่ไม่ได้
แต่ว่ารู้ว่าน้าอ้อยเนี่ยเป็นโรคหัวใจมา
ส่วนเรื่องอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ตอนแจ้งแจ้งข่าวไปว่าเป็นโรคหัวใจ
แต่ว่าก็คืออย่างที่น้องบอกว่า
น้าเนี่ยตอนน้าอ้อยยังไม่อยากให้ คนในวงการทราบว่าแบบว่าเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเดี๋ยวคือ ตามที่ผมเข้าใจนะน้องอ้อยเองก็ยังอยากทำงานอยู่
เพราะว่า รายการล่าสุดที่เพิ่งไปถ่ายมาก็คือที่จริงตอนนั้นหนักแล้ว
แต่ว่าก็ยังก็ยังฝืนไปเพราะว่าอยากทำงาน
เพราะตอนนี้ตอนตอนตอนที่น้องอ้อยเสียก็เป็นทั้งมะเร็งแล้วก็เป็นทั้งหัวใจด้วยมัน
การให้ยามันก็น่าน้องน่าจะบอกแล้วว่ามัน มัน มัน มันคอนฟ lict กันอะมันแบบ
ถ้าจะให้ยามะเร็งมันก็มีผลต่อหัวใจ
แล้วถ้าให้ยาหัวใจมันก็มีผลต่อมะเร็ง
ฉะนั้นมันก็เลยแบบว่ามันก็เลยซุดหนักลงเรื่อยๆ
แล้วก็ประมาณ ถ้าผมกะไม่ผิดก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่เริ่มที่เริ่มทรุดลง
ก็ที่จริง ญาติญาติก็มาเฝ้า ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วฮะที่
ที่ต้องดูอย่างใกล้ชิดเพราะว่า คุณหมอก็บอกว่า ให้ทำใจ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือทาง ทางน้องก็ยังสู้อยู่
คือเรายังไม่ยอมรับว่า น้องออยจะไปเร็วขนาดนี้นะฮะ
ที่จริงในอาทิตย์นี้ปั้นจัน ไปโรงพยาบาล เกือบทุกวันนะฮะ
ถ้าไม่มีงานเพราะว่าเข้าไปรับส่งคุณแม่อยู่แล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสร็จเร็วก็ไปก็ไปเฝ้า
ก็คือไปไปช่วยเป็นกำลังใจให้เพลงแหละแล้วแล้วก็น้าโต้งพินอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อาการไม่ดีแล้วก็รีบขับรถมาจากแถวเลียบทางด่วน

คุณแม่ก็ไลน์มาบอกแล้วว่านานานาอ้อยไปแล้ว
แต่ว่าก็ เวลา
ตอนนี้ความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงบ้าง อืม

แต่ว่าช่วงนี้มันผมว่าอารมณ์เดียวกันหมดอะแบบ
อย่างอย่าง เพลงหรือว่าคุณแม่ผม
ตอนนั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลจิตใจกันต่อไป
เพราะว่าถ้าพูดไปแล้วน้าโต้งก็วันที่เสียน้าโต้งก็

น้าโต้งเองก็ไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับ

ในความทรงจำเหรอผมชอบไปเล่นผมชอบไปหาน้าอ้อยเพราะว่าคุณแม่ คุณแม่ผมเนี่ยไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ผม
น้าอ้อยจะซื้อของเล่น ให้ผมเยอะอะไรเงี้ยเวลาปีใหม่อะไรเงี้ยก็จะได้ ของเล่นแบบเท่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ก่อนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยเพราะว่าผมเองกับเพลงนี่เกิด เกิดเดือนเดียวกันห่างกันวันเดียว
เราก็จะจัดวันเกิดด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็ แต่ก่อนก็ เวลาไปไหนกับน้าก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเข้าใจไหมแบบว่า เอ่อ น้าเป็นดาราก็จะแบบว่า โหมีแต่คนถ่ายรูปน้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ส่วนหนึ่งในการที่เรา อยากเป็นนักแสดงหรือว่า เราทำงานในวงการเนี่ยมันก็ เราก็ซึมซับ มาจากตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง